ทุกผู้ชมครับดูเหตุการณ์ที่พัทยาหน่อยนะครับงานนี้ตำรวจบอกเอาไม่อยู่ฮะ
กลุ่มนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติแล้วก็ผู้คนแถวนั้นตะลุมบอลชุลมุนกันอยู่หน้าร้าน
หน้าสถานบันเทิงแห่งหนึ่งนะครับไปดูนะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ผู้ชายเสื้อดำไม่รู้มีอาวุธป่ะพี่น็อกอะนู่นน่ะเดินเดินไปวิ่งไปรถแล้วน่ะ
อ่า

กับชาวเกาหลีหนุ่มเกาหลีคนหนึ่งนะครับที่สวมเสื้อสีดำแล้วแล้ว

เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้ามืดนะครับ
ตีสี่ครึ่งนะ
ของวันอาทิตย์เช้ามืดวันอาทิตย์ก็คือเมื่อวานนี้นะครับ
ที่หน้าร้านอาหารแห่งหนึ่งในพื้นที่ถนนเพชรตระกูลที่พัทยาเหนือนะครับ
ที่จังหวัดชนบุรีนะฮะ
เหตุการณ์นี้หลังจากที่แยกย้ายกันได้สงบศึกกันได้ห้ามศึกกันได้เนี่ย
มีหญิงสาวชาวไทยบาดเจ็บไปคนหนึ่งบาดเจ็บที่คิ้วนะครับ
แล้วก็ศีรษะมีเลือดไหลด้วย
กู้ภัยก็ช่วยประถมพยาบาลเบื้องต้นนะครับแล้วก็พาไปส่งโรงพยาบาล
คือตอนที่จะพาผู้หญิงคนนี้ที่บาดเจ็บไปโรงพยาบาล
ปรากฏว่าตะลุมบอลกันอีกรอบนึง ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิง
คือกรูกันอีกนี่ฮะจะมาหาคนเจ็บนะ
ขนาดเขาจะพาคนเจ็บไปโรงพยาบาล
นี่เห็นไหมฮะเข้าใจว่าเป็นฝั่งคู่กรณี
โอ้โหแต่มากันเยอะเหลือเกิน
โอ้โหอะไรเนี่ยเขาจะพาไปโรงพยาบาลแล้ว
ผมดึงหัวจิกหัวอย่างนี้ค่ะ
ตีสี่ครึ่งนะคุณเขียนมาสอน นี่ยังเบิ้ลเครื่องจักรยานยนต์ยังตีกันอยู่เลย ค่ะ
ความจริงต้องตื่นขึ้นมาแล้วก็เตรียมข้าวปลาอาหารเพื่อไปใส่บาท
ไปทำบุญที่วัด นี่ตีสี่ครึ่งให้มาตีกันอยู่นี่ใช่ไหม
โอ้โหสพเมืองพัทยาก็มาระงับเหตุนะฮะ
แต่ก็เยอะเหลือเกิน อ้าว หลังจากระงับเหตุกันได้เนี่ย
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปดูหน่อยนะครับ
นี่ฮะได้เจอกับคนที่ไปช่วยระงับเหตุนะครับ
แล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยเป็นกู้ภัยนะฮะ
อาสาสมัครกู้ภัย มูลนิธิสว่างบริบูรณ์พัทยานะครับ
คุณนัทประคันนะแล้วก็คุณเจริญพิชัยนะฮะ
คือทั้งคู่บอกว่าตอนแรกได้รับแจ้งเหตุว่ามีอุบัติเหตุนะฮะก็ไปกันจะไปช่วยอุบัติเหตุ
ไปถึงเห็นผู้หญิงไทยกลุ่มหนึ่งประมาณสิบคน นะถูกผู้ชายชาวเกาหลี ที่สวมเสื้อดำทำร้ายร่างกายอยู่
แล้วก็มีผู้หญิงอีก สี่ห้า คนที่มากับผู้ชายชาวเกาหลีเข้ามาช่วยสมทบ ลุมทำร้ายทางฝั่งหญิงไทย
คือในคลิปเนี่ยทางกู้ภัยสองคนนี้บอกว่าจะเห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่งสวมเสื้อวินจักรยานยนต์ใช่ไหม
เหมือนจะเข้ามาห้าม ความจริงแล้วนั่นคือเพื่อนของกลุ่มหญิงไทยที่ถูกทำร้าย
แล้วหญิงไทยเขาโทรเรียกเพื่อนมาช่วย อ่า นี่ฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางกู้ภัยบอกว่าไม่รู้ว่าทั้งสองฝ่ายทะเลาะอะไรกัน ค่ะ
แต่เมาแน่แล้วก็ทะเลาะกัน ก็เลยอยากให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ไปสำหรับทุกคนนะฮะ
มันไม่ใช่แค่เรื่องของทะเลาะวิวาส แต่มันเสียหายกระทบต่อภาพลักษณ์ของประเทศไทยหมด
โดยเฉพาะเมืองท่องเที่ยวอย่างพัทยา
ถ้ากินเหล้าหรือเมาสุรากันนะครับ
ก็ขออยากให้ทุกคนนะคุมสติสักนิดนึงครับ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปก็ถือว่าแบบกระทบหลายอย่าง ใช่
ใช่ครับแล้วก็เป็นการถึงแบบท่องเที่ยวด้วยครับ
ตรงนั้นที่เคลียร์กันเรียบร้อยสงบศึกได้เนี่ย
ยังไม่มีใครมาแจ้งความเลยนะฮะอ่า แต่ว่า ตามตัวแล้วก็

ใช่ส่วนใหญ่ถ้าตีกันแบบนี้ไม่ค่อยแจ้งความกันนะ

ร่วมกันทะเลาะวิวาสไง
ก็ต้องแจ้งคือตำรวจต้องต้องไป ไปเปรียบเทียบปรับหน่อย ตำรวจต้องดำเนินการอยู่